ตุเฉาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดระนองนะคะ
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันในโลกทวิตเตอร์
ว่ามีครูคนนึงจากโรงเรียนนึงไปขอเด็กมีเพศสัมพันธ์เพื่อแลกเกรด
แล้วมีการอัดคลิปขู่แบ็คเมย์ด้วย
ตอนนี้โรงเรียนนะคะสั่งพักงานครูคนนี้แล้ว
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเร่งด่วน
ประเด็นร้อนแรงทีเดียวล่ะในโลกโซเชียล
เกิดแฮชแท็กโรงเรียนรั้วฟ้าขาวแห่งหนึ่งบนสังคมทวิตเตอร์
แล้วก็มีการแชร์เนี่ยค่ะข้อความเรื่องราวเฉาของครูสอนคอมพิวเตอร์ใน
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดระนองอ้างว่าได้ขอมีเพศสัมพันธ์
กับเด็กนักเรียนทั้งหญิงและชายเพื่อแลกเกรด มีการถ่ายคลิป
นักเรียนดูบางครั้งชวนนักเรียนไปสวิงกิ้งกับกลุ่มนักเรียน
ชายก็มีเหมือนกันนี่ข้อความที่เขานำมาโพสต์กันนะคะ ซึ่งเรื่อง
จริงๆแล้วเกิดขึ้นมานานหลายปีนะคะ แต่นักเรียนไม่กล้า
พูดเพราะว่ากลัวจะมีผลกระทบกับการเรียนแต่ว่าล่าสุดเรื่อง
ราวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกมาจนทางโรงเรียนทราบเรื่องแล้วค่ะ
พบว่าครูที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นครูอัตราจ้างสอนวิชาคอมพิวเตอร์ มี
สัญญาการสอนเนี่ยปีต่อปี ล่าสุดโรงเรียนเนี่ยสั่งพักงานครู
คนที่ก่อเหตุแล้วค่ะ ให้หยุดสอนตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
เป็นต้นไป มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะเพื่อดำเนิน
การตามวินัยต่อไปค่ะ